ไปดูกันต่อปิดท้ายกับเต้ยจริงพร
ที่ไม่ยอมมองหน้าแฟนใหม่อเล็กธีรเดช
งานฟุตบอลประจำปีของช่องที่ผ่านมา

ที่ตอนนี้เป็นคนกลางเนาะว่าเป็นยังไงค่ะ

เพราะว่าก็มันเต้ยก็เห็นเขาก็คุยกันอยู่นะคะ
ก็มองหน้ากันปกติเต้ยเจออเล็กเซนเดลเต้ยก็แบบทักทายกัน

คือภาพที่ถ่ายมามันอาจจะเป็นช่วงที่เขากำลังแบบ
คนนึงกำลังผูกเชือกรองเท้าอีกคนนึงหันไปทางนู้นอะไรอย่างนี้
มันก็เลยดูเหมือนแบบอ๋อไม่คุยกันแต่ว่าจริงๆเขาก็คุยกันนะคะ คือถ้า
เขาจะไม่มองหน้ากันเขาไม่มองหน้ากันตั้งนานแล้ว
แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เพิ่งไม่มีอะไรเลย